ส่วนที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ล่าคนร้ายรายนี้คุณณัฐพงศ์
บุกยิงแม่ค้าขายอาหารตามสั่งเสียชีวิตค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นต่อหน้าเด็กอายุห้าขวบ
ซึ่งเป็นหลานสาวของแม่ค้าคนนี้นะคะ
สร้อยคอทองคำหนักสองบาทก็หายไป
ตอนนี้ตำรวจให้น้ำหนักอยู่สองเรื่องนะคะก็คือฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็เรื่องชู้สาว

ศพของนางน้ำอ้อยเวชสะพักดีอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ
ถูกยิงเสียชีวิตในทาวน์เฮาส์สองชั้นซึ่งเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
อยู่ริมถนนที่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเมืองนครปฐมค่ะ
มีแผลถูกยิงที่หน้าอกเหนือราวนมซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็พบมีดพระวางอยู่ข้างๆศพ
สร้อยคอทองคำหนักสองบาทมีจี้ทองที่ผู้ตายสวมใส่หายไปนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ซึ่งผู้ตายมีอาชีพขายอาหารตามสั่งขายขนมตามตลาดนัด
อยู่กับลูกสาวลูกเขยแล้วก็หลานหลานสาวอายุห้าขวบ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยอยู่กับหลานสาวสองคนลูกสาวออกไปซื้อของส่วนลูกเขยออกไปทำงานนะคะ
คนที่พบศพคนแรกคือนายทันพันธ์บอกว่าเขาปั่นจักรยานมาหาผู้ตายทุกเช้าทุกเย็นเลย
เขาต้องมาช่วยเก็บของแล้วผู้ตายเนี่ยบางทีก็เรียกกินข้าว
พอมาถึงเขาเห็นผู้ตายนอนอยู่กลางบ้านทีแรกนึกว่าเป็นลมก็ไม่กล้าเข้าไป
จังหวะนั้นเนี่ยคนข้างบ้านมาพอดีก็เลยเรียกไปช่วยกันปั๊มหัวใจ
ปรากฏว่าตอนปั๊มก็เห็นรอยกระสุนแล้วมีเลือดออกถึงได้ทราบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้พอไปเช็คกล้องวงจรปิดหน้าบ้านตอนประมาณห้าโมงเย็นก็พบภาพนี้ค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยเป็นคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยขี่มอเตอร์ไซค์มา

หลังจากนั้นมีคนบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนทะเลาะกัน
แล้วก็เงียบไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเอิบ
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วก็เงียบไป

สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้เดินออกมา
หลังจากนั้นก็ขี่รถออกไปจากจุดนี้ค่ะ
พอไล่ดูจากกล้องวงจรปิดไปเรื่อยเนี่ยตรงระแวกที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยรูปร่างผอมสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
แล้วก็มีพฤติกรรมขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยวนไปวนมาหลายรอบเลยตรงระแวกนี้นะคะ
น้องสาวผู้เสียชีวิตบอกว่าครอบครัวเนี่ยสงสัยเรื่องฆ่าชิงทรัพย

แล้วสองเดือนก่อนมีคนมายืมเงินพี่สาวแล้วไม่คืน
พี่ก็ไปโพสต์เฟซบุ๊กต่อว่าแล้วก็เกิดมีปากเสียงกัน

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ตำรวจตั้งเอาไว้ว่าเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
เขาบอกว่าพี่สาวคบใครก็ไม่เคยเล่าให้ ฟังนะคะ รา มิการ
แต่ถ้าคบเนี่ยในครอบครัวก็ต้องมีรู้บ้างนะคะ
เมื่อเช้าเนี่ยหลานยังพูดคำเดิมหลานที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
บอกว่ามีคนมาดึงสร้อยอาม่าไปแล้วมีเสียงดังโป้ง
อาม่าก็นอนพื้นคือหลานสาวก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เด็กห้าขวบอะค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับครอบครัวมากค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาแบบอะไรกับใคร
ก็มีแค่เรื่องเดียวเรื่องทวงเงิน
ก็คือไปทวงเงินคนลูกหนี้ไว้แค่นั้น
หลานเขาก็ทำท่าบอกว่าดึงดึงสร้อย
อ้อยเขาเรียกอาม่าเขาว่าหีอ้อยชื่อนะคะ
อาม่า ดึงสร้อยแล้วก็ โป๊ะแล้วอาม่าก็นอนเลยอย่างเงี้ย
มันก็บอกว่าได้ยินเสียงโป๊ะแล้วก็นอนลงไปเลย
เนี่ยค่ะลูกสาวบอกว่าเธอได้คุยกับแม่ครั้งสุดท้าย
คือโทรคุยกันเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ
แม่ยังถามเลยว่าไปรับหลานมาหรือยัง
เขาบอกว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่คนร้ายใกล้จะมานะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยไปกราบพระรูปหนึ่ง
ท่านก็ทักบอกช่วงนี้แม่ดวงตกจะมีอุบัติเหตุให้ระวัง
ก็ยังสงสัยเลยว่าถ้าคนร้ายจะชิงสร้อยเส้นเดียวทำไมถึงต้อง เอาชีวิตกันด้วยค่ะ แล้ว มีพระรูปหนึ่งที่ทัก แต่ว่าหนูโทรหาแม่ คือเป็นเวลาที่อีกนิดเดียวเขา
คนร้ายก็จะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยหนูก็เลย เออคงเป็นพอดีของเขาพอดี แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วได้โทรคุยกันสุดท้ายเมื่อไหร่อะคะ ก็สามโมงสามสิบห้าเนี่ยค่ะที่โทรหาแม่กัน
คุยกันไปประมาณสี่นาทีปู่ปู่ทักมาว่าแม่ปีนี้ตกดวงตกอะไรอย่างเงี้ย
ให้ระวังอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลย ก็มานั่งนึกถึงเขา
ถ้าเป็นโจรชิงทรัพย์ทำไมถึงเอา
เนี่ยค่ะญาติได้มารับศพของผู้ตายไปประกอบพิธีรดน้ำที่วัดหนองงูเหลือมนะคะ

ลูกสาวเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
เดี๋ยวตำรวจจะต้องสอบสวนผู้เกี่ยวข้องว่าผู้ตายเคยมีปัญหากับใครหรือเปล่า

หรือประสงค์ต่อทรัพย์สองประเด็นนี้นะคะ

ตำรวจบอกว่าเข้ามาทั้งที่ร้านปิด

เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นคนที่รู้จักกันนะครับ
ส่วนสร้อยที่หายไปอาจจะเป็นการอำพราง